เพราะฉะนั้นธาตุแมวช่วยดูคลิปนี้
และตอบคำถามช่วยดิฉันหน่อยว่า

มันเป็นสัตว์ประเภทไหนกันคะเนี่ย
มันจะเป็นสัตว์ประเภทขี้อ้อน
ประเภทขี้ระแวงขี้สงสัย
สัตว์ประเภทที่ชอบกวนครับ

วนทุกเวลาที่เรากำลังทำงานอยู่
ทำอะไรบางอย่างอยู่
แล้วเนี่ยไม่ได้กวนคนทั่วไปด้วยกวนพศ กวนพศพระสงฆ์

โอ้โหยังไงล่ะคะคุณไม่ไว้หน้าเจ้าของ
อยากจะกวดน้ำไงเอามือไปแตะ
ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นเจ้าแมว
ใจเย็นรีบเออพอสวดท่านกำลังกำลังสวดมนต์นะคะ
คือเจ้าของบ้านเนี่ยนะเจ้าของแมวนี่แหละ
นิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านก็มากันหลายรูปแหละ
แต่เจ้าแมวตัวนี้ไม่รู้ยังไงติดอกติดใจพระรูปนี้
มากวนอยากนวดหรือเปล่า

น่ารักจังเลยอะ
จนท่านเองจะต้องแบบละวางมือมาลูบหัวนิดนึงแล้วกัน
แม่เขาบอกเจ้าของบอกไม่ไว้หน้าแม่เลยนะรวยนะรวย
ดูจังเลยอะเรื่องต่อไปธาตุแมวดูแล้วใจละลายแน่นอน